เรื่องของรถกู้ชีพกำลังนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าต้องหลีกทางให้
อืมเดี๋ยวดูคลิปนี้นะฮะเชื่อว่าท่านเห็นคลิปนี้เนี่ย
ต้องเบรกช่วยแน่คือเรียกว่าลุ้นกันตัวโก่งเลยนะครับ

แรงด้วย บี พี drop ด้วยเอาดูกันเลยครับ มีผู้ป่วยจริงนะครับ
วสิบรพราชพิพัฒน์ครับ มีจักรยานยนต์ช่วยนำรถกู้ชีพมา
คือจะเห็นว่าคันอื่นเขาจะหลีกออกซ้ายนะฮะแต่ว่าไปถึงจุดยูเทิร์นเนี่ย
คือโผล่หัวออกมาแล้วก็นี่เขาพยายามโบกมือนะฮะ
แต่ยังโผล่ออกมาเพิ่มแบบนี้ อืมนิดเดียว
นิดเดียวจริงนะฮะทุกผู้ชมครับ
แล้วกล้องที่ติดหมวกกันน็อกของจักรยานยนต์ที่นำรถกู้ชีพมา
ที่เปิดทางมาให้เนี่ย เขาก็จะบันทึกภาพแล้วเอาคลิปมาให้ดูเนี่ยจนไปถึงโรงพยาบาล
เพื่อให้เห็นว่าผู้ป่วยอยู่ในรถจริงนะ ค่ะ
นี่มาส่งจนถึงนี่ฮะ ถึงโรงพยาบาลนะครับ
นี่คือคุณสุรกัยจันละครหัวหน้าจุดสอนอเพชรเกษมนะครับของป่อเต็กตึง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
กู้ภัยกำลังไปรับผู้ป่วยที่ซอยเพชรเกษมหกสิบสามในกรุงเทพ
ผู้ป่วยเนี่ยความดันตกต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด
คือจักรยานยนต์คันนี้เป็นน้องอาสากู้ภัยเหมือนกันแต่ว่าความจริงเขาอยู่คนละจุด
แต่พอเขาเขาได้รับทราบเหตุเนี่ยเขาก็มาช่วยขี่นำรถกู้ภัย
เพื่อเปิดทางให้กับรถนะฮะแล้วก็มาเจอจุดตรงนี้นะครับ
อย่างที่เห็นมาตรวจสอบตอนหลังพบว่าผู้ที่ขับกระบะคันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะ
เป็นผู้หญิงสูงอายุ คาดว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงไซเรน
หรืออาจจะมองไม่เห็นอะไรประมาณอย่างนี้
เอาเป็นว่าก็โชคดีมากที่ผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเห็นคลิปภาพแล้วหน้าหวาดเสียวจริงเกือบจะเบรกไม่ทัน
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงสูงอายุแล้วมองไม่เห็นจริงหรือไม่ได้ยินเสียงไซเรนเนี่ย

ตรายเรื่องของการขับรถนะคะ เหตุ ครับ